ส่วนที่ชนบุรีผัวเมียทะเลาะกันค่ะ

แต่ว่าฝั่งสามีเนี่ยเมามากกว่า
ก็เลยเสียท่าภรรยาขึ้นคล่อมบีบคอ
จนฝั่งสามีเนี่ยตายคาที่เลยนะคะ

ฝั่งภรรยานี่แหละเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจเองเลยเนี่ยนะคะ

อยู่ในตำบลบังปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรีเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนตายที่นี้ค่ะ
ก็เลยไปเนี่ยนะคะไปพบศพนายพิภพขยันการอายุสี่สิบแปดปีเนี่ยนะคะ
เป็นวินรถจักรยานยนต์
พอไปถึงก็ตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นตรวจสอบศพเบื้องต้น
พบร่องรอยการต่อสู้ที่หน้าท้องพบกระเป๋าพลาสติกใส่เสื้อผ้าไว้ด้วย
สอบถามญาติญาตินะคะและเพื่อนทราบว่าผู้ตายอยู่กินกับพันรยา
ก็คือนางสาวตรีรัฐจำนอง
ปกติแล้วเนี่ยนะคะสองคนตั้งวงดื่มเหล้าเป็นประจำเลย

และหลังจากนั้นก็เกิดการทะเลาะกัน
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะกัน
เพื่อนบ้านนะบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ได้ยินเป็นปกติแหละแต่วันนี้หนักหน่อย

กระทั่งค่ะมีคนผ่านมา
แล้วก็เห็นประตูห้องมันเปิดแง้มอยู่

เข้าไปในห้องอ้าวมีคนตายอยู่ในห้อง
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดูเนี่ยนะคะ
ต่อมาค่ะฝั่งพันรยาของผู้ตายเนี่ย
เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ถึงบางอ้อว่าทำไมเนี่ยนะคะ

เขาเล่าให้ฟังค่ะเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่า

ตัวเองก็เลยพลั้งมือขึ้นคร่อมบีบคอ

เบื้องต้นตำรวจให้กู้ภัยนำศพไปผ่าชนะสูตรเพิ่มเติมที่โรงพยาบาล
แล้วก็จะได้สอบสวนนางสาวตรีรัฐฝั่งภรรยา